ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์อุทาหรณ์นะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ
เป็นเหตุการณ์รั้วเหล็กที่เป็นรางเลื่อน
หนักไหม หนักค่ะ หนักค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่ามันล้มไปทับคุณป้าอายุหกสิบสองปี
เป็นเจ้าของรีสอร์ทตอนแรกเนี่ยคือบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวคุณป้าส่งโรงพยาบาลสุดท้าย
คุณป้าเสียชีวิตนะคะเพราะว่าคือ มันมันสาหัสมากอะค่ะ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ

ก็ลงพื้นที่ไปช่วยปั๊มหัวใจ
นางสาวนางวันนาวัดสุมงคลพฤษอายุหกสิบสองปีนะคะ
หลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา
ส่วนตำรวจสพนางรองค่ะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
เป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งบนถนนนางรองลำปลายมาตร
ไปพบประตูเหล็กปิดรั้วขนาดใหญ่
กว้างสักประมาณสี่เมตรสูงประมาณสองเมตร
คือกองอยู่กับพื้นนะคะใกล้กันก็พบรองเท้าแบบนี้นะคะ
ขูดของเหล็กที่พื้นปูน
สอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือคุณป้า

ก็เพราะว่ามีพลเมืองดีไปขี่รถจักรยานยนต์
ไปเรียกกู้ภัยที่สำนักงานเพื่อขอความช่วยเหลือ
โดยแจ้งบอกว่ามีคนถูกประตูเหล็กล้มทับ
พอมาถึงกู้ภัยบอกว่าเห็นชาวบ้านที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนั้น
ก็กำลังช่วยกันยกประตูเหล็กที่ล้มทับร่างของนางวันนา
ซึ่งเป็นข้าราชการครูเกษียณแล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทดังกล่าวด้วย
ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าประตูเหล็กล้มทับนานหรือยัง
เพราะขณะนั้นเนี่ยคือผู้ที่ประสบเหตุก็คือนางวันนาเนี่ย

จึงคาดว่ามาเปิดประตูแต่รางเลื่อนเนี่ย คืออาจจะชำรุด
พอไปตรวจสอบก็พบว่าประตูไม่แข็งแรง
เนื่องจากว่าเป็นเหล็กเส้นสองหุ่น
มันไม่เพียงพอที่จะรับน้ำหนักของประตูเหล็กขนาดใหญ่
รางเลื่อนเป็นเหล็กเส้นสองหุ่น

แต่ประตูใหญ่มากน้ำหนักมันรองรับไม่ได้นะคะ
ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้มาตรฐานนั่นแหละ
คุณผู้ชมสุดท้ายมันก็ตกราง
พอตกรางเสร็จปุ๊บมันก็ล้มสิคะ
น่าจะบริเวณช่วงนี้ น่าจะทับเต็มเต็มตัวเลยแหละครับประตู เพราะว่า เห็นเขาว่าชาวบ้านว่าประมาณนั้นนะครับน่าจะทับเต็มตัวแล้วก็ช่วยกันยกออกแต่ไม่รู้ว่ามันทับนานหรือยัง ไม่รู้ว่ามันทับประมาณ
กี่นาที ก็มาถึงเนี่ยเห็นชาวบ้านเขายกประตูออกมาแล้วแล้วก็มาถึงก็พวกผมก็มาช่วยกันปั๊ม
รางตัวเนี้ยมันเป็นเหล็กเส้นแล้วมันก็ขยับ
ได้ มันก็อาจจะทำให้เกิดประตูมัน
ส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่าอาจจะมาจากเรื่องของประตูที่ไม่ได้ใช้งานมานานไง
เพราะว่าพี่สาวของผู้ตายก็คือพี่สาวเนี่ยคือนางปรานีคงพลปาน

ประตูนี้ปกติก็ไม่ใช้มานานแล้วนะนานหลายเดือนแล้วด้วย
ตั้งแต่ฤดูฝนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าน้ำท่วม
และตัวเองเนี่ยก็มาช่วยงานน้องสาวที่รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ย
แต่เมื่อวานกลับไปบ้านก็ไม่ได้มาช่วยงานค่ะ
เช้านี้คนในบ้านก็ออกไปข้างนอกกันหมดทำให้น้องสาวอยู่บ้านคนเดียว
ก็ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้เนี่ยน้องมาเปิดประตูประตูเนี่ยคือมันไม่ได้ใช้นาน จู่ๆน้องก็มา เปิด อะแต่ว่าคุณป้าซึ่งเป็นพี่สาวของผู้ตายบอกว่าอยากให้ เออทำไมถึงมาเปิดอะ เออ
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระมัดระวังประตูเหล็กบนรางเลื่อน
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุสลดแล้วก็อุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้อีกนะฮะ ค่ะ
จากที่กู้ภัยไปจับจับดูเนี่ยก็ชำรุดแล้วนะ
แล้วก็เส้นเล็กนิดเดียวด้วย และที่สำคัญฝนตกน้ำท่วมสนิมไงฮะ